ไทยรัฐนิวโชว์นะครับแต่ว่าวันนี้เราพบกันเร็วหน่อยนะฮะ
เพื่อที่จะจับตาสถานการณ์การชุมนุมนะครับทุกผู้ชมครับ
นัดชุมนุมใหญ่ครับนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ
คุณผู้ชมครับกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย
นัดชุมนุมใหญ่เอาไว้ แต่วันนี้นะครับวันนี้
เขาได้ใช้ชื่อก็คือกลุ่มสิบเก้ากันยา
ทวงอำนาจคืนราษดร นะฮะ ถูกต้องครับ
บรรยากาศตั้งแต่เช้าจนถึงณขณะนี้นะครับ
วันนี้คุณทัศนัยและผมภาคภูมินะครับ

ยาวไปถึงไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้นะครับ

ตอนนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปประจำการตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว
เหตุการณ์ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้แล้วนะฮะ
เราไปดูล่าสุดก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าล่าสุดณขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
เข้าไป ยึดแล้วก็จับจองพื้นที่ในพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงนะฮะ
ซึ่งขณะนี้นะครับการชุมนุมท่าทีต่างความเคลื่อนไหวต่าง
ของทั้งแก่นำและผู้ชุมนุมที่บริเวณท้องสนามหลวงจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ
ไปติดตามจากทางรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะครับ
จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณสิริวัลครับ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์ประกาศใช้ชนะยกแรกนะคะที่สามารถบุกเข้ายึด

พร้อมกับให้จับตาการชุมนุมใหญ่ขึ้นปลาใสเวทีเย็น
นี้นะคะจะมีเนื้อหาที่จะพูดซึ่งบางเรื่องเป็นเรื่องที่ยังไม่มีการเปิดเผยเนื้อหามาก่อนค่ะ
ขยับให้ครับขยับให้
นายพระฤทธิชีวรักษ์หรือแพนกวินและนางสาว
ที่มารอหลังเคลื่อนขบวนจากเวทีภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ยึดพื้นที่สนามหลวงได้สำเร็จค่ะและจะใช้เป็นเวทีประสัยใหญ่ในช่วงค่ำวันนี้
พร้อมกับยกเลิกเวทีสนามฟุตบอลในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ท่ามกลางมวลชนในสนามหลวงที่เริ่มหนาแน่นค่ะ ขณะที่บรรยากาศทันทีที่มวลชนเคลื่อนเข้ามาในสนามหลวงนะคะ
ซึ่งก็มีแนวกำแพงของตำรวจควบคุมฝุงชนประจำการรักษาความปลอดภัยและไม่ให้ผู้ชุมนุมลุกล้ำเข้าไปในเขตห่วงห้าม
ตั้งแต่โซนหน้าสารดีกาถึงวัดพระแก้วค่ะมีการนำรถขยายเสียงขนาดเล็กมาปราศัยกดดันตำรวจให้เปิดพื้นที่
พร้อมกับตะโกนสนามหลวงคือสนามราชประชาชนมีสิทธิ์ใช้และได้โหและชูสามนิ้วแสดงสัญลักษณ์ค่ะ
จากนั้นผู้ชุมนุมได้ฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้ายึดเต็มพื้นที่ท้องสนามหลวงค่ะ
ระหว่างที่ผู้ชุมนุมยึดพื้นที่สนามหลวงนั้นนะคะผู้กำกับผู้กำกับการ
ชนะสงครามนำรถขยายเสียงประกาศประชาสัมพันธ์เตือนกลุ่มผู้ชุมนุมว่า
สนามหลวงยังไม่ได้ขออนุญาตให้ชุมนุมค่ะดังนั้นขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่
ภายในหนึ่งชั่วโมงนั่นก็คือก่อนเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
และก็ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมระวังเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
ทำให้ผู้ชุมนุมไม่พอใจตะโกนโหร้องด้วยความไม่พอใจแล้วก็ชูสามนิ้วไล่ค่ะ
จากนั้นเวลาสิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมได้ฝ่าแผงกั้นของตำรวจเข้าไป
ยังพื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศใต้ซึ่งเป็นเขตห่วงห้ามพร้อมตะโกนชัยชนะ
ขณะที่ตำรวจก็ไม่มีการปะทะด้วยกันค่ะแล้วก็มีการถอยร่นกำลังออกไป
พร้อมกันนี้นะคะแนวรั้วเหล็กที่กั้นอีกชั้นหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นระยะที่ห่างจากเขตพระราชฐานมีกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนยืนเป็นแถว
เป็นแนวกำแพงหนาแน่นพร้อมกับมีป้ายประกาศแจ้งเขตห่วงเขตห่วงห้าม
ห้ามทำกิจกรรมชุมนุมใกล้เขตพระราชฐานและเขตพระราชวังตามกฎหมายมาตราเจ็ดวรรคหนึ่งค่ะ
ขณะที่แนวหลังของตำรวจนะคะก็เป็นรถน้ำที่มาจอดเรียงติดกัน
เพื่อเป็นแนวกั้นไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมบุกเข้าไปค่ะ ส่วนการประสัย ใหญ่ของแก่นนำ
ในช่วงค่ำวันนี้นะคะก็ยืนยันเนื้อหาในการประสัยตั้งแต่ ตอนค่ำเป็นต้นไปจะเป็น
ความพิเศษมีเนื้อหาบางเนื้อหาที่ยังไม่มีการเปิดเผยมาก่อน
ก็ขอให้ทุกคนติดตาม แล้วก็ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
นายอานนท์นำพาแก่นนำคนสำคัญอีกหนึ่งคนก็จะขึ้นเวทีประสัยด้วยค่ะ
ค่ะเหตุการณ์ล่าสุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรายืนรายงานสดอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็เริ่มมีการขยับของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะคะเพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมมีความพยายามที่จะฝ่าแนวกั้นของตำรวจที่
อย่างที่ทีมข่าวเราบอกไปว่าป้องกันไม่ให้มีการฝ่าเข้าไปในเขตพระราชฐานค่ะ
แต่ว่าแกนนำก็ประกาศนะคะว่าให้มวลชนทุกคนกลับไปที่เวทีใหญ่ค่ะซึ่งรายละเอียดแล้วก็บรรยากาศในช่วงค่ำทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราจะ
รายงานเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุริวัลครับนี่เป็นพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับคือณขณะนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะจากตอนช่วงเช้านะครับก็อย่างที่เขาประกาศมาตลอดนะฮะ
ว่าต้องการเข้าไปปักหลักยึดพื้นที่การชุมนุมในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้นะครับได้ย้ายมาอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงหมดแล้ว นะฮะ ใช่ฮะ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา ใช่ครับถึงแม้จะมีการเอารั้วรวดหนาม
ขออภัยเป็นเหล็กนะฮะรั้วเหล็กแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีรถฉีดน้ำก็ตามที
แต่ว่าผู้ชุมนุมยังคงเข้าไปได้หลังจากที่ผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าไปได้
คุณผู้ชมก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละฮะหลังจากนั้นตำรวจเข้าพื้นที่ทันที
แล้วก็ไปพูดไปประกาศผ่านทางเครื่องขยายเสียงว่าการเข้าพื้นที่เนี่ยเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
นี่คือตอนประมาณสักบ่ายสาม นะบ่ายสามเนี่ยพอผู้ชุมนุมเข้ามาตรงนี้ บ่ายสามโมง
ท้องสนามหลวงปุ๊บตำรวจก็มาเลย ครับ นี่เลยฮะ ไปยืนพูดผ่านเครื่องขยายเสียงเลยบอกว่า
แกนนำของพวกคุณไม่ได้มีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนจะมีการชุมนุมนะฮะ
แล้วก็ประกาศว่าขอให้ยุติการชุมนุมภายในหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงนะครับ
เรานับมานี่มันก็เลยมาแล้วแต่ว่าก็ยังคงไม่มีการออกไปจากท้องสนามหลวงนะครับนะฮะ
บุคคลที่เข้าไปก็คือทางด้านของท่านพันตำรวจเอกโคสิตบุญทวีครับท่านผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดสี่นะ
พร้อมด้วยทางด้านของท่านพันธุ์ตำรวจเอกวรศักดิ์พิสิทธิ์บรรพกรนะครับนะ
เป็นภูมิกับของสนชนะสงครามนะนี่ก็ไปอ่านประกาศเลย
ก็ต้องแจ้งทางเจ้าของสถานที่

ทางธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จะให้เข้าไม่ให้เข้า

แต่เมื่อบ่ายสามเนี่ยเขาเข้ามา

ต้องแจ้งเจ้าของพื้นที่ซึ่งก็คือ
ทางเขตแล้วก็ทางตำรวจแล้ว

ไม่ได้แจ้ง ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนหนึ่งวัน

เป็นการไม่ปฏิบัติตามพรบการชุมนุมสาธารณะปี สองพันห้าร้อย

แก่ประชาชนทั่วไปตำรวจก็เลยบอกว่านี่นะต้องอาศัยอำนาจตามมาตรา
ยี่สิบเอ็ด วักหนึ่งของพรบชุมนุมเนี่ยให้ยุติการชุมนุมในเวลาหนึ่งชั่วโมง
นับจากนี้คือก็ไปประกาศตอนบ่ายสามโมงนะครับนะฮะทีนี้ทางสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติเองก็แสดงความเป็นห่วงต่อการชุมนุมทั้งเรื่องของโควิดสิบเก้าระบาดอยู่
ขอให้ผู้ชุมนุมระวังกันด้วยเว้นระยะห่างกันด้วยนะซึ่งระหว่างนี้
เนี่ยนะฮะทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการโหร้องเป็นระยะนะครับ
ตำรวจพูดก็โหร้องแสดงความไม่พอใจกันไปแล้วก็ตะโกนว่าอย่าคุกคามประชาชน
คุกคามประชาชนแบบนี้นะฮะแล้วก็ยืนยันได้ว่าจะดำเนินการชุมนุมต่อไป
อย่างภาพที่เห็นเลยก็เลยมาเป็น สองสาม ชั่วโมงแล้วก็ยังคงยังอยู่
นะไปฟังเสียงของตำรวจในช่วงที่ไปประกาศกันหน่อยครับ
นะครับ นะครับตามที่มีกลุ่มนะครับ ได้มาจัดชุมนุมนะครับที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และชุมนุม ภายนอกนะครับซึ่งเป็นที่สาธารณะนะครับ โดยกฎหมาย ผู้ที่ประสงค์จะจัดการชุมนุมนะครับ ต้องแจ้งการชุมนุม ต่อผู้รับแจ้งนะครับก่อนการชุมนุม ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
แต่การชุมนุมครั้งนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ไม่แจ้งการชุมนุม ต่อผู้รับแจ้ง ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมพศ.
สองห้าห้าแปด มาตราสิบนะครับ ถือว่าเป็นการชุมนุมสาธารณะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเจ็ดสิบสี่นะครับ
ดังนั้นนะครับเพื่อประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
และความสะดวกของประชาชนในการดูแลชุมนุมสาธารณะนะครับ
ให้เป็นไปโดยสงบและไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายนะครับ
น้องๆครับ อาศัยตามอำนาจมาตรา ยี่สิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งนะ
พระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จึงให้ผู้ชุมนุมเลิกชุมนุมภายในเวลา หนึ่งชั่วโมงนับจากนี้นะครับ

ครับขอบพระคุณมากครับได้ยินทั่วหน้านะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เนี่ยฮะ
คุณผู้ชมคุณภาคภูมิครับสุดท้ายแล้วการออกมาประกาศของตำรวจก็ก็ไม่เป็นผลนะครับ
คือในมุมของเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนั่นแหละตามขั้นตอนต่าง
ในการไปแจ้งเตือนหรือว่าบอกให้ทราบใช่ไหมฮะ
แต่ว่าณขณะนี้ก็เป็นว่าทางผู้ชุมนุมก็ยังคงปักหลักแล้วก็ยึดพื้นที่อยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวง